ที่ฉันเข้าไปในกรุ๊ปแฉเชียงใหม่
ผู้ชายคนนี้เขาไปซื้อลองกองมาในตลาดวโรรสค่ะ

ทีนี้พอฮิ้วดูเอ๊ะมันไม่น่าจะถึงหนึ่งกิโล
แล้วก็ขอใช้ตาชั่งชั่งลองกองซะหน่อย
มันได้แปดขีด เอาไม่ถึงหนึ่งกิโล ไม่ถึงหนึ่งกิโล
ทีนี้มันก็กลายมาเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
คุณผู้ชมฟังนะเพราะว่าวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจนักข่าวของเราเนี่ยลงไปสำรวจที่ร้านด้วย
เดี๋ยวจะบอกให้สุดท้ายแล้วโกงหรือว่าไม่โกงตาชั่ง
ไปซื้อผลไม้ไงที่ตลาดวโรรสกลางเมืองเชียงใหม่เลย
แล้วคนที่เขาซื้อเนี่ยเขาบอกว่าถูกแม่ค้าในตลาดเนี่ยโกงตาชั่ง
พอซื้อจากร้านแรกบอกว่า หนึ่ง กิโลกรัม
ข้ามมาร้านฝั่งตรงข้ามสมมุติว่าเป็นร้านบีที่บอก
แล้วขอชั่งดูปรากฏว่ามันหายไปสองขีดไม่เต็มโล
ทีนี้เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์คนก็วิพากษ์วิจารณ์
บอกว่าไม่ได้นะตลาดวโรรสเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจ
ลงไปตรวจสอบหน่อยซิมันเสียภาพลักษณ์เมืองเชียงใหม่นี่เห็นไหม

เสร็จแล้ววันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็ตำรวจ
รวมถึงนักข่าวของเราไปวันนี้เลยค่ะ
ไปตรวจสอบในตลาดวโรรสก็ไปตรวจร้านค้าที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
ก็เจ้าหน้าที่เทศกิจเขาก็ไปตรวจวัดตาชั่ง
เอาไหนคุณลองดูซิของคุณเนี่ยตาชั่งมันอ่อนไปหรือมันยังไง
ปรากฏว่าตาชั่งปกตินะไม่ได้มีความผิดปกติอะไร
แล้วก็พูดคุยสอบถามกับแม่ค้า
แม่ค้าเองก็บอกว่าไม่ได้จะหลอกลวงไม่ได้จะโกงนะ

ทีนี้เทศกิจเขาก็อะร้านที่บอกว่าเป็นร้านต้นเหตุ
ตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกติ
นี่เจ้าหน้าที่เขาก็ลองตักลองกองดูเลยอะ
ไปตรวจสอบที่ร้านอื่นเป็นการสุ่มตรวจค่ะ
ก็ไม่พบความผิดปกติเหมือนกัน
วันเกิดเหตุเนี่ยนะคือผู้ชายคนนี้
เพราะว่าคนที่เขาซื้อลองกอง

ก็เลยอยากมาลองชั่งดูว่ามันตรงหรือเปล่า
ปรากฏว่าพอลองชั่งที่ร้านเนี่ยมันแค่แปดขีด
หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นเขาก็เดินไป
ทีนี้คุณผู้ชมคะทางร้านต้นเหตุเขายืนยันแล้วว่าเขาไม่ได้โกง
แต่มันอาจจะเกิดจากความคลาดเคลื่อนของเครื่องชั่ง
ไม่รู้แหละอย่างนี้มันก็ต้องมีร้านใดร้านหนึ่งที่มันคาดเคลื่อน
ซึ่งบางทีการตรวจสอบตราชั่ง
เวลาที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบแล้วเขาจะมีสติ๊กเกอร์
ให้ไว้เลยติดไว้เลยว่าเนี่ยคือตราชั่งที่ได้มาตรฐาน
คุณผู้ชมลองไปดูแล้วกันเวลาจะซื้อผลไม้สังเกตนิดหนึ่งนะคะ